มีพลเมืองดีคนหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอผู้ชายชายชะกันรูปร่างกำยำ
ใส่เสื้อทหารลายพลางแบบนี้นอนอยู่ริมป่าย่าข้างทาง
ตอนแรกนึกว่าตายแล้วน่าจะเกิดอุบัติเหตุแล้วตายเสียชีวิต
รีบโทรแจ้งกู้ภัยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาดู ไม่ได้ตายค่ะเบิกตาโพลงขึ้น
แต่ตอนล้มไปกระแทกไม้กันตะเกีย ไม่ได้ไม่กระแทกครับผมมานอนนี่นอนนี่ครับ อ๋อแล้วจอดรถทิ้งไว้นู่นเลย
หมอไม่ขับ หมอไม่ขับ
พี่แกบอกว่าเมาไม่ขับกลัวว่าเมาแล้วขับเนี่ยเดี๋ยวจะหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นก็คือกลัวตาย
ก็เลยตัดสินใจ ก็ทำตามกฎตามกฎระเบียบของตำรวจไงเมาไม่ขับ
แล้วจะบอกว่ายังมารยาทดีด้วยนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่พาไป สงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
พาไปพักฟื้นที่โรงพักแล้วพี่แกก็ไหว้งามกับเจ้าหน้าที่
นี่ค่ะจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยคือมีพลเมืองดีเนี่ยเห็นพี่คนนี้
เนี่ยพี่คนนี้ค่ะเดี๋ยวแกยกมือไหว้ตำรวจด้วยนะ เห็นว่าแกเนี่ยมานอนอยู่ข้างทางแบบนี้
พลเมืองดีคิดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุรถล้มแล้วก็มีผู้เสียชีวิตตามข่าวที่เราเคยเล่ากันไป
เนี่ย แกก็เลยโทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปพบรถจักรยานยนต์จอดอยู่ริมไหลทางใกล้กัน
วัยห้าสิบสามปีนอนแน่นิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ในป่าละเมาะ เจ้าหน้าที่ก็เลยไปปลุก
บอกว่าผมเมาไปต่อไม่ไหวก็เมาไม่ขับอะ

ในป่าดีกว่าแบบนี้ปลอดภัยกว่านะ

แต่ก็ไม่ได้บอกเนี่ยว่าให้นอนที่ไหน

เออคุยกันอยู่นานแล้วค่ะนานสองนานเลย
ทราบว่า พี่แกเนี่ยเป็นคนตำบลแม่สลิดอำเภอบ้านตาก
หลังเลิกงานแกขี่รถมอเตอร์ไซค์มาหาเพื่อนในตัวเมืองตาก
ไปดื่มสุรากันจนหนำใจและเมาได้ที่
แล้วกะว่าจะขี่กลับบ้าน
โดยไม่รู้ตัวเลยนะว่าตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์หลงทิศ
แทนที่ว่าจะขี่รถกลับไปฝั่งขาขึ้น
พี่แกย้อนกลับไปฝั่งขาล่องคือกลับเข้าไปในตัวเมืองตาก

แกก็เลยบอกว่าเอาล่ะในเมื่อมันผิดทางแบบนี้แล้วเมาหนักด้วย
เห็นว่าไปต่อไม่ไหวแล้วก็พยายามที่จะหาที่พัก
แต่ปรากฏว่ารถมันพุ่งตกไหลทาง
ตัวเขาเนี่ย ไปนอนไปนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ
สุดท้ายแกตื่นขึ้นมาเห็นรถตัวเอง
ก็เลยเอาล่ะพยุงรถมาจอดริมทาง
แล้วแกก็ไปนอนต่อที่พงหญ้า
ตำรวจก็เลยเชิญตัวไปที่โรงพยาบาล
ให้ส่างเมาส่างเมาเสร็จปุ๊บ
พี่แกเชิญค่ะกลับบ้านได้ ดีไหม
จะบอกว่าดีหรือไม่ดีก็ดีที่เขาไม่ขับกลับบ้านไง
จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุทั้งตัวเองและกับคนอื่น
แต่นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ก็ลำบากต้องเอามาช่วย